ไปต่อกันที่นักแสดงสาวปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ค่ะ
นี่เป็นน้องคนสนิทของคุณอ้ำพัชราภา
ตอนนี้คุณพี่คุณอ้ำมีปัญหาอยู่

ต้องไปถามน้องสาวคนสนิทอย่างสาวปุ๊กลุ๊ก
ว่าคุณพี่สาวคนสนิทของเธอตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง

ซุปตาสาวอ้ำพัชราภาหยุดความสัมพันธ์กับคุณแอมพิธานนะคะ

จะไปถามเหล่าคนสนิทของนางเอกคนดัง
คนไหนเป็นเพื่อนอ้ำโดนหมดนะจุดนี้
อย่างนักแสดงรุ่นน้องปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ค่ะ
บอกว่าได้เจอพี่สาวสุดซีบ้างแล้วก็พูดคุยกันเป็นปกติ
แต่ว่าเธอไม่ขอตอบเรื่องส่วนตัวของพี่อ้ำนะ
บอกเพียงแค่ว่าซุปตาสาวยังแฮปปี้ดีค่ะ
ส่วนเรื่องที่เจ้าตัวโพสต์ไอจีดราม่าทำนองว่า
ความอดทนของคนเรามีขีดจำกัดนะครับ
ลุ๊กบอกว่าเป็นแค่การระบายเรื่องงาน
แต่ไม่ขอชี้แจงรายละเอียดแล้วกันว่าเรื่องอะไร

จะย้ำด้วยว่าเป็นธรรมดาที่เจอปัญหา
แล้วก็อยากระบายก็แค่นั้นเองค่ะ
ค่ะพี่อ้ำก็น่ารักเหมือนเดิมเรื่องส่วนตัวของพี่อ้ำอย่างที่เคยบอกไปแล้วเนาะว่าเราไม่ขอตอบเรื่องส่วนตัวของพี่อ้ำแล้วกันค่ะยังไงหนู
ก็เป็นน้องก็ยังเป็นเด็กอยู่อะเนาะก็คุยกันเรื่องทั่วไปพี่อ้ำ happy ดีก็คือคุยกับหนูน่ารักปก
ติห่วงใยหนูตลอด ที่ขึ้นไอจีว่าแบบความอดทนของคนเรามีขีดจำกัดอันนั้นคือ ขอดราม่าบ้าง ก็

ราวอะไรจริงๆต้องบอกว่าในชีวิตทุกคนมันก็มีหลายรสชาติอะนะคะแล้วก็ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งค่ะที่ที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ก้าวผ่านไปบอก

ลุ๊กยังบอกว่ากรณีที่มีรถยนต์คันหรู
มารับมาส่งถึงงานประกาศรางวัลเวทีนึงเนี่ย
บอกว่าพี่คนสนิทสั่งมาให้ใช้
แต่ไม่ได้เป็นคนรู้ใจนะคะไม่ได้เป็นนุ่มรู้ใจ
ทางนี้ก็ยังชี้แจงเรื่องความสัมพันธ์

ส่วนความสัมพันธ์กับไม้พัทรเดช

แล้วก็ขอปฏิเสธเรื่องเป็นมือที่สามด้วย
ที่ทำให้คู่จิ้นระหว่างไม้กับโบเมลดาแตกแยกกันค่ะ
โดยเจ้าตัวไม่ขอตอบรายละเอียดใดทั้งนั้นนะคะ
ในจี คุณลูกสาวนี่นะหนึ่งสอง นั่งรถลิมูซีนค่ะ
เป็นของพี่ที่พี่ที่สนิทเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสั่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ

ยืนยันว่าเป็นพี่น้องกันไม่มีอะไรค่ะ
เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมค่ะ
คือต้องบอกว่าเรายังไม่ได้รู้จักเขาแบบว่าสนิทมากอะนะคะ
ก็เป็นระยะเวลาสั้นที่รู้จักกันก็ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์
ตอนนี้เห็นว่าแบบเราสนิทกับไมค์มากขึ้น
ช่วงนี้ไบร์ทเขามีปัญหากับน้องโมพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องบอกว่าไมค์เป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานมาก
แล้วก็เป็นเพื่อนที่น่ารักค่ะในส่วนอื่นไม่ตอบเลย
เขาเป็นเพื่อนกันเคลียร์ไปชัดเจนนะคะ
สำหรับโบไหมไม่มีอะไรในกอภัย